คุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เตรียมเสนอสองมาตรการให้กับครม.พิจารณานะครับ
เพื่อช่วยการรักษาเสียภาพของราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว
เพื่อเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรในเรื่องนี้ครับ
นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมนะครับซึ่งเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
การประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนั้น
ก็ได้มีการพิจารณาออกสองมาตรการเพื่อรักษาเรื่องของราคาข้าวโพด
เพื่อรองรับผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเริ่มออกสู่ตลาดในเดือนหน้านี้แล้วครับ
ให้แก่สถาบันการเกษตรครับโดยจะรับภาระดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ส่วนต่างดอกเบี้ยนั้นภาครัฐก็จะเป็นผู้ชดเชยเพิ่มเติมให้ครับ
ทำไมถึงต้องทำสองมาตรการนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
สถานการณ์โลกการค้าต่างปัจจุบันเนี่ย
ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมากขึ้น
เช่นการปล่อยคาร์บอนจะทำให้เกิดเรื่องของสภาวะเรือนกระจก
แล้วก็ส่งผลกระทบกับเรื่องของการออกผลผลิตของข้าวโพดต่าง
ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการนำไปเป็นอาหารสัตว์โดยเฉพาะไก่
ซึ่งไทยเองก็ส่งออกไก่มากครับในการสร้างรายได้เข้าประเทศหลายล้านบาทแต่ละปีครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาขีดความสามารถในการแข่งขัน
ก็เลยต้องมีการจัดทำเรื่องนี้มาแล้วก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา
เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของการกำกับดูแลเรื่องของราคาข้าวโพด
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรไม่ให้มีผลกระทบกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมของไทยและของตลาดโลกด้วยนะครับ